เรื่องอาหารการกินอาหารริมทางเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการต่างประเทศ

คนก็เข้าไปเนี่ยดิฉันก็ดาวน์โหลดแอป

แต่ว่าล่าสุดค่ะเอาใจคนที่จะเดินทางไปเที่ยวอีสาน
เพราะว่ากำลังจะเปิดตัวเวอร์ชั่นใหม่ของแอปพลิเคชันนะคะ
รวมอาหารริมทางสุดแซ่บคุณผู้ชมจาก แปด จังหวัด

ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยค่ะ

ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมร้านอาหารริมทาง
ใน แปด จังหวัดชื่อดังของภาคอีสาน
ซึ่งเป็นจุดหมายเดินทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว
อย่างจังหวัดขอนแก่น อุบลราชธานี
หนองคาย อุดรธานี
นครราชศรีมา บุรีรัมย์ เลย และสุรินทร์
โดยเป็นแอปพลิเคชันน้องใหม่ล่าสุด
ที่รวบรวมร้านอาหารริมทางกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า
ในเชียงใหม่ เชียงราย และภูเก็ต

สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด
ตลอดจนข้อมูลสำคัญเบื้องต้น
เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย
ผ่านเสน่ห์อันเรื่องชื่อของอาหารริมทาง
ในประเทศไทยที่ได้รับการจัดอันดับ
และได้รับการยอมรับจากสื่อต่างชาติ
อย่างนับไม่ถ้วนว่าเป็นสวรรค์บนดิน
ของผู้ที่ชื่นชอบอาหารริมทาง

และตอบโจทย์นโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไปในตัว

การที่จะเชิญชวนชาวต่างชาติมาประเทศไทยนั้น
สิ่งที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของประเทศไทยก็คือเรื่องอาหาร
ในการที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาประเทศไทยนั้น
เราเห็นว่าเราจะสามารถช่วยส่งเสริมอาหาร

ซึ่งผู้ใช้งานสามารถค้นหาร้านอาหาร
จากรายชื่อร้านอาหารริมทางที่มีการรวบรวมไว้
หรือค้นจากเมนูอาหารที่ชื่นชอบ
และค้นหาจากร้านที่อยู่ใกล้เคียง
แต่ถ้าหากตัดสินใจไม่ได้จริงว่าจะเลือกร้านไหน
ก็สามารถเข้าไปอ่านรีวิวจากนักท่องเที่ยว

ประกอบการตัดสินใจเลือกได้อีกด้วย
ที่สำคัญผู้ใช้งานยังสามารถเลือกภาษาได้ถึงสองภาษา
อย่างภาษาอังกฤษและภาษาจีน
ถือเป็นแอปคู่ใจของนักท่องเที่ยว

จากการเลือกเปลี่ยนภาษาที่หลากหลาย
ตลอดจนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้งานจริง
ซึ่งกา รันตีได้ จากจำนวนผู้ ดาวน์โหลดไปใช้งาน 在 禅 茶吧。
และผู้ที่เข้าไปรีวิวร้านอาหารผ่านแอปพลิเคชัน
ซึ่งผลตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวนี่เอง
ที่ทำให้กระทรวงการต่างประเทศ
ออกมาให้ครอบคลุมต่อการใช้งานของนักท่องเที่ยว
แล้วก็เราด้วยการส่งเสริมประชาสัมพันธ์
ผ่านสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลใหญ่ไทยทั่วโลกนะคะ
แล้วก็ใช้ในการแนะนำนักท่องเที่ยวต่างชาติ

อย่างเมื่อต้นปีที่ผ่านมาสถานเอกอัครทูตไทย
ที่กรุงปักกิ่ง ก็ได้เปิดตัวแอปพลิเคชันนี้
มีคนมาเข้าร่วมงานกว่า สองพัน คน
นับเป็นก้าวแรกของการปรับตัวในยุคที่โลก

และถือเป็นการใช้เทคโนโลยีที่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา
ในการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาค
อีกทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์
และเป็นที่จดจำในฐานะประเทศ
ซึ่งเป็นที่สุดของอาหารริมทาง ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน